ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนโสด
ยังไม่มีจังหวะสร้างมิตรมัยตรีกับใครระยะนี้
แม้จะถูกใจก็ให้รอไว้ก่อน
คนมีรักให้ระวังต้นรักจะโรยรามีปัญหา
ส่วนคนมีครอบครัวเสน่ห์อย่างแรงระวังบานปลาย
สุขภาพมีปวดหัวตัวร้อนตามสภาพอากาศและอาหารการกิน
ระวังอุบัติเหตุในที่ทำงานหรือระหว่างการเดินทางไปกลับ
มีรายจ่ายเป็นค่าจ้างค่าแรงทำให้เงินฝืดไปบ้าง
แต่หุ้นส่วนจะเข้ามาช่วยให้การเงินคล่องตัวขึ้นได้
การงานจะมีการสูญเสียงานผิดพลาดไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
งานเสร็จแล้วใช้งานไม่ได้ส่งมอบไม่ได้ลูกค้าไม่รับงาน
การประสานงานเป็นไปด้วยความลำบาก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์